วันที่เกิดเหตุ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยนี่ใกล้ๆจะครบเดือนหนึ่งแล้ว

คือคดียังเต็มไปด้วยความเงื่อนงำสงสัยต่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณตังโม
และวันนี้นะครับถ้าว่าทางเรื่องของคดีเนี่ย
ทนายเดชาซึ่งคุณแม่คุณแตงโม
ตั้งให้เป็นทนายความในคดีการเสียชีวิตของลูกสาวอย่างจริงจังแล้วเนี่ยนะฮะ
บอกว่าตำรวจบอกว่าน่าจะสรุปคดีปิดคดีได้

ใช่ค่ะทนายเดชาบอกเลยว่าให้รอฟังวันที่จะมีการแถลงปิดคดีนะ
บอกเลยว่าให้รอฟังนะมันจะยิ่งใหญ่เลยอะ
แต่คดีจะออกมาเป็นแบบไหนอย่างไร ไม่มีใครรู้ ค่ะ
นี่ทนายเดชานะฮะนี่คุณหมอวีรศักดิ์นะครับ
ค่ะ วันนี้มาใน วงเสวนานะครับเขามีการจัดการเสวนาในหัวข้อความเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรม
กรณีคดีแตงโมนิดาจมน้ำเสียชีวิต จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีมาหลายคนแล้วครับ ทั้งผู้ที่เคยวิเคราะห์วิจารณ์หรือว่าทนายความ
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีของคุณแตงโมในส่วนของทนายเดชากิติวิทยานันต์
ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ซึ่งคือทนายความในคดีที่คุณแม่คุณแตงโมแต่งตั้ง
บอกว่าวันนี้มาวงเสวนาเนี่ยนะท่านผู้ชมคุณเขมสอน ทนายเดชาบอกผมขออนุญาตคุณแม่แล้ว ค่ะ
ว่าจะมาพูดเรื่องคดีของคุณตังโมในงานเสวนาแล้วให้สัมภาษณ์สื่อด้วย
นี่จบจากการเสวนาผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับทนายเดชา ถามเรื่องความคืบหน้าทางคดี
ทนายเดชาบอกว่า วันนี้เนี่ยตำรวจก็จะประชุมกันเพื่อสรุปเรื่องการสืบสวนสอบสวน
คืบหน้าอย่างไรมีหลักฐานเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้าง แต่เท่าที่ทราบเนี่ยสอบถามไปยังตำรวจ
ตำรวจบอกว่าการรวบรวมพยานหลักฐานตอนนี้การแสวงหาพยานหลักฐานต่างตอนนี้
รวมถึงผลการตรวจชิ้นเนื้อ ใกล้จะจบแล้ว แล้วก็มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดี
ทีนี้พอถามเรื่องแนวทางของคดี ทนายเดชาบอกว่าณขณะนี้คดีของคุณแตงโม
การเสียชีวิตของคุณตังโม ก็ยังคงเป็นเรื่องการกระทำประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ตามพยานหลักฐานที่มีนะแต่ในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อหา
หรือว่าจะมีผู้ต้องหาเพิ่มมากกว่าสองคนในตอนนี้ก็คือโรเบิร์ตกับปอหรือไม่
ก็ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานว่าจะไปถึงใครอย่างไรบ้าง
และเชื่อว่า เร็วนี้จะมีข่าวดีอย่างแน่นอนในคดีของคุณแตงโม
คาดว่าไม่เกินสิ้นเดือนนี้ อาจจะมีการปิดคดีกันได้ ณปัจจุบันนี้พยานหลักฐานที่ตำรวจมีและที่ทนายทราบอยู่เนี่ยยังเป็นอุบัติเหตุอยู่ไหมคะ ใช้ใช้คำว่า ตอนนี้ พยานหลักฐานที่มีอยู่
วันนี้ที่คุยนะตอนนี้ที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดณณตอนนี้นะ แต่ว่าหลังจากสัมภาษณ์เสร็จแล้วอาจจะมีข้อหาเพิ่มก็ได้นะอ่าอันนี้อันนี้พูดตรงๆเลยเพราะกำลังทดสอบอะไรดูอะไรดู
ผลเผลอะไรต่อนะ อีกนิดเดียวนะครับ
ส่วนเรื่องข้อสงสัยต่างในคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ทนายเดชาบอกว่าคุณแม่คุณแตงโมความจริงก็ยังมีข้อสงสัยต่างเกิดขึ้นแทบทุกวัน
ก็ถามไปยังตำรวจที่เขาทำคดี มีการประสงค์ประสานงานการถามอะไรกัน
เพียงแต่ไม่ได้ออกมาเปิดเผยไม่ได้ออกมาบอกกับสังคมแค่นั้นเอง
แต่คุณแม่ยังถามทุกวันส่วนคุณแม่เองไม่ได้ออกมาเจอกันหลายวัน
หลายคนอาจจะเป็นห่วงทราบข่าวล่าสุดคือไม่สบายเนี่ย
ทนายเดชาบอกว่าตอนนี้คุณแม่คุณแตงโมก็สบายดีนะครับ
ว่างก็มีร้องเพลงเพื่อแก้ความเครียดบ้าง
แต่ก็ย้ำมายังทนายเดชาว่าให้ช่วยตรวจสอบข้อสงสัยต่างที่แม่สงสัย
อย่างตอนนี้แม่ก็สงสัยเรื่องเอ๊ะมีการสลับเรือกันหรือเปล่า
คราบเลือดบนเรือเนี่ยยังตรวจได้ไหม
ซึ่งทนายเดชาบอกว่าได้รับคำอธิบายจากตำรวจว่า
ถ้ามีการทำร้ายร่างกายกันบนเรือเกิดขึ้นจริงเนี่ย
ยังไงก็ปรากฏคราบเลือดบนเรือนะส่วนเรื่องบาดแผลของคุณแตงโม
คุณแม่ตอนนี้ไม่ติดใจสงสัยอะไรนี่นะฮะ
แต่คำถามก็คือว่าเขาสลับเรือหรือเปล่า
ที่คุณแม่บอกว่าอยากให้ตำรวจช่วยตอบให้หน่อย
ประเด็นบาดแผลเล็กยี่สิบสองจุด บนร่างกายของคุณแตงโม
นอกจากบาดแผลใหญ่ตรงน่องด้านบนตรงขาข้างขวานะฮะ
ที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์บอกว่า
ตรงนี้มันก็ต้องไปตรวจสอบเนี่ย
เป็นประเด็นที่คุณแม่คุณแตงโมสงสัยเหมือนกัน
ทนายเดชาบอกว่าก็ถามตำรวจไปแล้ว
ซึ่งได้รับการชี้แจงในทุกประเด็นไปแล้ว
ทำให้คลายข้อสงสัย นี่ทนายเดชาบอกนะฮะ
คือในวงเสวนาวันนี้
รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรสักจรัสชัยศรีนะครับ

ท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์
ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ วันนี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยความจริงไทยรัฐนิวโชว์ก็เพิ่งสัมภาษณ์ท่านไป
ได้เหมือนกับวีดีโอ
พูดคุยกับอาจารย์วีรศักดิ์
แล้วอาจารย์วิทยาศักดิ์ก็พูดถึงอาจารย์ท่านหนึ่งที่เอ่ย

ว่าได้บอกว่าเลือดเลือดองค์เลือดออก
หรือว่าเลือดคั่งหรือว่าอะไรต่างนานาบนศพบนร่างกายของคุณตังโม

ใช่ค่ะแต่ว่าหมอหมูท่านก็บอกว่าที่คุยกับทนายรณรงค์
ไม่รู้ว่าทนายรณรงค์บันทึกเสียงเอาไว้

ใช่มันเป็นการคุยกันแบบไม่เป็นทางการ
แล้วไม่รู้ว่าบันทึกเสียงแล้วก็จะเอาคลิปเนี่ยโอ้โหมาแชร์

โอ้โหเขาแบบเขาไปฟังกันแบบปากต่อปากปากต่อปาก
แล้วก็สื่อสารกันผิดพลาดเข้าใจผิดหรือเปล่า
ทนายรณรงค์เมื่อวานก็บอกกับไทยรัฐนิวโชว์
บอกโอ้โหก็ต้องขอโทษจริง
ตบปากตัวเองเพื่อเป็นการลงโทษตัวเองอะไรอย่างนั้นเลย
วันนี้ก็เลยถามอาจารย์วิทยาศักดิ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ

บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวอาจารย์วีรศักดิ์กับทนายรณรงค์
ได้คุยกันเรื่องบาดแผล ที่เกี่ยวข้องกับริ่มเลือด
โดยบอกว่าข้อมูลที่พูดไปเรื่องบาดแผลของคุณตังโม
เป็นการพูดในเชิงวิเคราะห์ทางวิชาการ
ว่าหากร่างกายคนเรามีเลือดออก
กระบวนการของร่างกาย จะทำให้เลือดหยุดไหลโดยอัตโนมัติ
เพราะในเลือดจะมีสารตัวหนึ่งที่เข้ามาปิดบาดแผล
เริ่มต้นตั้งแต่ สิบถึงสิบสี่ วินาที
แต่กว่าจะเป็นก้อนเลือดหรือว่าขอดเลือดเนี่ย
ต้องใช้เวลาสองถึงแปดนาที
วันนั้นก็วิเคราะห์ให้ทนายรณรงค์ฟัง
ว่าถ้าเกิดคุณแตงโมเกิดบาดแผลในน้ำ
จะไม่เกิดลักษณะมีก้อนเลือดที่บาดแผล
เพราะน้ำจะไปรบกวนการจับตัวของเลือดอะไรประมาณอย่างนี้
ทีนี้ก็เลยแบบโอ้โหเข้าใจผิดกันไปใหญ่เลย
เพราะในกรณีแบบนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญบอกว่า
ถ้าเกิดบาดแผลเกิดขึ้นในน้ำนะครับ มันจะไม่เกิดก้อนเลือด เนื่องจากว่า น้ำเนี่ยจะรบกวนการจับตัวของก้อนเลือดของเลือดให้เป็นก้อนนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้มันก็พอจะมาอนุมานได้นะครับ ว่าบาดแผลเกิดขึ้นที่ใด แต่ไม่มีข้อมูลนะครับ ต้องบอกก่อนตอนนี้ไม่มีข้อมูลบอกพบลิ่มเลือดที่บาดแผลไม่

ไม่ได้หมายถึงว่าในศพในร่างกายคุณแตงโม

ขณะเดียวกันเรื่องการตรวจปริมาณแอลกอฮอล์
ที่ดวงตาของคุณแตงโม

หากศพเข้าสู่กระบวนการที่สู่จุดเน่าแล้วเนี่ย

เรื่องของการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย
อย่างเช่นตรวจเลือดตรวจปัสสาวะเนี่ยไม่ได้แล้ว
วิธีที่จะแม่นยำมากที่สุดที่เหลือก็คือ
การตรวจน้ำจากลูกตาของศพ

เขาเลยต้องตรวจจากดวงตาของคุณตังโม
ก็นี่แหละค่ะต่อเนื่องจากที่พี่อุ๋ยเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
มันก็เลยทำให้หลายประเด็นคนในสังคมยังติดใจสงสัย
แม้กระทั่งบาดแผลที่ต้นขาด้านขวาของคุณแตงโมก็ยังไม่จบ
คนก็ยังสงสัย แม้แต่เรื่องของการตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย ใช่
อันนี้คนก็เลยสงสัยต่อเนื่องว่า
อย่างคุณแตงโมตรวจน้ำในลูกตา แล้วคนบนเรือล่ะคะ ใช่ฮะ
ทำไมไม่มีปริมาณแอลกอฮอลอะไรกันเลยเหรอไม่ตรวจเหรอตรวจไม่ครบทุกคนเหรอ
แล้วตรวจแล้วมันไม่เจอเหรอขนาดคุณแตงโมยังเจอเลย
คุณตังโมดื่มคนเดียวเหรอมันเกิดคำถามเยอะมากนะคะ

คุณผู้ชมยังมีประเด็นไหนที่ติดใจสงสัยกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
เพราะปฏิเสธไม่ได้จริงจนถึงวันนี้เกือบเดือนนึงแล้วอะ

วันนี้คณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพ
และการคุ้มครองผู้บริโภคก็มีการประชุมกันค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังผลการประชุมนิดนึง
เพราะว่าผลการประชุมนี้ได้มีการสรุปข้อเสนอ

ข้อเสนอที่มันเป็นประเด็นที่ยังติดใจสงสัยอะค่ะ
คือก่อนประชุมเนี่ยค่ะแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
ในฐานะคณะกรรมธิการท่านก็บอกว่า
วันนี้จะมีการพิจารณากรณีที่คุณแม่ของคุณแตงโม

และขอให้แต่งตั้งคณะกรรมการร่วมตรวจสอบการทำงานของหน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องในคดีการเสียชีวิตของคุณตังโม

คือข้อสงสัยเรื่องของบาดแผลของคุณแตงโมเนี่ยค่ะ
ว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนมันเกิดขึ้นได้อย่างไร

อันนี้สิ่งที่ต้องยืนยันก็คือ
เป็นแผลช่วงก่อนตกน้ำหรือตกน้ำไปแล้ว
ก็ต้องปล่อยให้ตำรวจดำเนินการค่ะ
แนวทางการสอบสวนมันมีอยู่แล้ว

ที่ต้องออกมาแถลงในประเด็นที่สังคมสงสัย
เพราะแพทย์ผู้ชนะสูตรอาจจะไม่กล้าออกมาแถลงความชัดเจน
เพราะว่าในสังคมอาจจะตั้งแง่ว่าไม่น่าเชื่อถือ
หรืออะไรก็ตามแต่อย่างแผลบนใบหน้า
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์บอกว่า

สิ่งที่หมอนิติเวชชุดแรกทำการตรวจเนี่ย ค่อนข้างจะสมบูรณ์ อ่า ครับ
คุณหญิงหมอพรทิพย์ย้ำแบบนี้อยู่หลายครั้งนะคะ
ว่าการตรวจครั้งแรกมันค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่แล้ว
โดยเฉพาะน้ำในลูกตาของคุณตังโมค่ะ
ที่เหมือนจะมีแอลกอฮอล์อยู่ด้วย
บาดแผลที่มันนอกเหนือจากต้นขาด้านขวา

ขาซ้ายลอยช้ำอันนี้ก็เห็นได้ชัดเจน

ประเด็นสำคัญเนี่ยนะคือถ้าได้ทำงานร่วมกัน

ประเด็นที่สงสัยว่าถูกทำร้ายหรือไม่ได้ถูกทำร้าย

ว่าแล้วสาเหตุการตกลงไปในน้ำคืออะไร

เพราะมันต้องใช้หลักฐานหลายอย่างนำมาประกอบกัน
นอกจากแผลที่ ขาขวา ยังมีรอยช้ำที่ต้นขาซ้าย
แล้วก็มีบาดแผลใหม่ไม่ใช่บาดแผลใหม่

แล้วก็ ที่ได้เรียกว่าบาดแผลที่มีลักษณะเฉพาะ
ก็พูดเพื่อให้ ประสานไปยังพนักงานสอบสวน
ว่าถ้าได้ทำงานร่วมกันกับคุณหมอ
อาจจะตอบได้ว่ามันตกกระทบอะไร
รวมทั้งบาดแผลรอยฉีกขาดที่พบเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ก็เป็นทั้งหมดที่ที่พูดคุยในวันนั้นค่ะ
มันจะจะใช้เวลานานไหมคะ
ที่จะพิสูจน์ว่าเกิดในน้ำหรือว่าบนบก อันนี้
อันนี้ปล่อยให้เป็นแนวทางที่จะสืบสวนสอบสวนต่อ
แต่ว่าเราก็บอกแล้วว่าจากการพูดคุยในครั้งนั้น

นี่นะคะประเด็นสำคัญของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
พูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือการทำงานร่วมกัน
คือถ้าตำรวจกับแพทย์ผู้ชนะสูตรทำงานร่วมกันนะคะ

มันก็จะตอบคำถามสังคมได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น

นายสมชายแสวงการประธานคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนแถลงแบบนี้ค่ะ
กรรมธิการเสนอประเด็นไปยังตำรวจนะคะ
มาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างที่เสนอไปที่ตำรวจ
ต้องการให้ผู้ต้องหาและพยานทั้งห้าคนบนเรือ

เพราะให้การไม่สอดคล้องกัน
เหมือนกับเป็นการประวิงเวลา
หลังเกิดเหตุนัดรวมตัวกันเหมือนมีการเตรียมกัน
เตรียมการให้สื่อสารไปในทิศทางเดียวกัน
ก็เลยเสนอว่าอยากให้เข้าเครื่องจับเท็จนะคะ

นอกจากนี้ค่ะเสนอให้แจ้งข้อหาเพิ่มกับคนที่อยู่บนเรือ
ตอนนี้แจ้งข้อหาแค่สองคนใช่ไหมคะใช่ครับ
โยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และเรื่องของการไม่มีใบอนุญาตขับขี่เรือ
ทีนี้จะแจ้งข้อหาใครเพิ่ม ก็ขึ้นอยู่กับตำรวจอืม

ควรจะแจ้งข้อหาใครเพิ่มหรือเปล่า
หรือข้อหาอื่นที่มันหนักขึ้นหรือเปล่า

นอกจากนี้ค่ะเสนอว่าตรวจสอบเรือลำที่เกิดเหตุอีกครั้งได้ไหม

ผ้าคลุมสีขาวที่คุณแตงโมใช้ในวันเกิดเหตุมันหายไปไหน

ก็จะไม่ได้เชิญหน่วยงานไหนมาชี้แจงอีกนะคะ
แต่จะมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรือลำที่เกิดเหตุค่ะ

คุณเต๊ะสัตวรรษค่ะก็เป็นตัวแทนของทางครอบครัวคุณแตงโมนะคะ

คือด้วยความที่อาจจะให้ข้อมูลที่มันไม่สอดคล้องกัน

หมายความว่ามันก็ต้องมีคนโกหกถูกไหม

ถ้ามันพูดไม่ตรงกันก็ต้องมีใครที่โกหกอะ
ดังนั้นการใช้เครื่องจับเท็จมันก็สำคัญ
มันจะครบเดือนแล้วไม่รู้ช้าไปหรือเปล่าด้วยซ้ำ
กับการให้เข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยนะคะ
ก็อยากจะเป็นตัวแทนครอบครัววิงวอนไปถึงห้าคนบนเรือ

ยิ่งเก็บไว้มันยิ่งอันตรายกับตัวเอง

ทางครอบครัวก็รับได้นะคะ
ตอนนี้ยืนยันว่าจะเก็บศพคุณแตงโมเอาไว้

ส่วนเรื่องที่ในโลกโซเชียลหรือว่าชาวเน็ต

อันนี้ก็ขอบคุณนะคะทางครอบครัวก็ขอบคุณ
เรื่องบาดแผลก็เข้าใจว่าสื่อโซเชียลช่วยกันสืบหาความกระจ่าง
แต่เรื่องราวที่แชร์กันก็ขอให้เป็นข้อเท็จจริง
อย่าแชร์เฟคนิวส์หรือว่าข่าวปลอมกันในโลกออนไลน์ค่ะ
อย่างที่หลายท่านทราบนะครับว่าตัวของผู้ที่ถูกกล่าวหา
ก็มีสองท่านนะครับที่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
แต่ว่าก็จะมีอีกหลายท่านที่ยังที่ยังไม่ได้ข้อกล่าวหา
ผมก็สอบถามตรงนะฮะก็เป็นในช่วงของการรวบรวมหลักฐาน
เพราะผมก็ถามแบบคนซื่อคนที่ไม่รู้กฎหมายว่าทำไม
ในเมื่อทุกคนโกหก แล้วทำไมโดนแค่สองคน

ก็ได้คำตอบว่ามันเป็นช่วงเวลาของการรวบรวมหลักฐาน
แล้วผมคิดว่า เราก็ติดตามดูครับว่าการรวบรวมหลักฐาน
จะนำไปสู่ คดีหรือว่าการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรใดๆบ้าง
ถ้าท่านใดเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเรือนะครับ
หรือว่ามีประสบการณ์เกี่ยวข้องกับการ

ผมคิดว่าสื่อโซเชียลอาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมด
แต่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราอาจจะได้ชุดข้อมูลดี

ท่านผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันเยอะเหลือเกินนะฮะ

คือวันนี้ตำรวจมาฟังนะฮะ
กรรมธิการของวุฒิสภาก็เลยเสนอข้อเสนอแนะต่างไป

เอ๊ะทำไมข่าวสารเรื่องนี้เนี่ยมีทุกวันเลย
วันหนึ่งมีเยอะด้วยนะฮะ
มันก็มีเรื่องใหม่ทุกวันจริง
ประเด็นใหม่เกิดขึ้นต่อเนื่องเลยค่ะ

ผมขอหยิบยกที่พี่หนุ่มกัญชัยพูดเอาไว้ก็แล้วกัน
คือเอาจริงจะจบได้นะก็คือต้องรอทางตำรวจ

อันนี้มันถึงจะจบจริงจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งไอ้ความเงื่อนงำสงสัยตรงนี้เนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันสืบเนื่องมาจากคนห้าคนบนเรือ
ที่เขาอาจจะให้ข้อมูลกับตำรวจแบบไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้
แต่ว่าเท่าที่ได้ฟังออกมาเนี่ย
ดูมันสับสนวุ่นวายหรือว่ามีอะไรที่ปิดบังอยู่

หนุ่มกัญชัยบอกว่านั่นหมายความว่าคนบนเรือทั้งห้าคน
เนี่ย เอาละสมมุตินะ ถ้ามันเป็นอุบัติเหตุจริงเลยนะ

แต่ห้าคนนี้อาจจะมีมุมมืดของตัวเองที่แบบ
แม่ไม่รู้ไปทำอะไรกันบนเรือ

ก็เลยแบบแต่ละคนก็ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะบอกออกไป
เพราะถ้าบอกออกไปเนี่ยเขาจะรู้เรื่องนั้นเขาจะรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
มันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ามันเลยยิ่งแบบไปกันใหญ่เลยทีนี้
อกจากนั้นมันก็มีการตั้งคำถาม
กระบวนการการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย

ว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล
หรือตรวจหาสารเสพติดของคนที่อยู่บนเรือทุกคน
ตั้งแต่ต้นตั้งแต่หลังเกิดเหตุ
แล้วทำไมไม่ตรวจหลักฐานสำคัญก็คือเรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุ
ตั้งแต่วันแรกทำไมปล่อยให้มันผ่านไปแบบนี้ค่ะ
มันก็เลยเกิดคำถามไงคะถ้ามันชัดตั้งแต่ต้น
มันจะไม่มีคำถามเยอะขนาดนี้เลย
ก็เรือลำเกิดเหตุเนี่ยเขายังเอาไปขับวนอยู่ครึ่งข้อนคืนอะ
ค่ะกว่าจะกลับมาแล้วเอาไปไว้ที่อู่จอดเรือที่เดิมที่เขาออกเรือไป

จนทนายตั้มเข้าไปดูฟินเรือเพิ่งเอาเชือกมาล้อม
มันเลยมีข้อสงสัยแบบปฏิเสธไม่ได้จริงๆอะค่ะ
คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่าไอ้เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้

อุบัติเหตุเหมือนคนเดินไปตกบันไดนี่อุบัติเหตุ
แต่ฆาตกรรมเนี่ยหนึ่งคือฆาตกรรมแบบเอามีดมาเอาปืนมาเตรียมมา
มายิงมาแทงเขาตายอันนี้คือฆาตกรรม
แต่ไอ้แบบยื้อยุดฉุดกระชากมีอะไรเกิดขึ้น
แล้วอยู่ดีเนี่ยเขาก็พลัดตกบันไดไปแล้วตายเนี่ย

เพียงแต่ไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อจะฆาตกรรมแค่นั้นเอง
แต่ประเด็นสำคัญก็คืออย่างแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์

คือไม่ใช่แค่การชนะสูตรพลิกศพนะคะ
สถานที่เกิดเหตุนะคะก็คือบนเรือค่ะอันนี้คือสำคัญนะคะ
เป็นหลักฐานที่สำคัญมากที่ต้องตรวจสอบอย่างละเอียด

แต่ในเมื่อเรายังไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับห้าคนที่เขาไม่บอกมาแบบ

พูดไปแล้วก็ไม่มีใครเชื่อไม่รู้จะพูดทำไม

ก็เลยต้องไล่หาจากบาดแผลและร่องรอย

ว่าอะไรมันจะเกิดจากอะไรเกิดขึ้นก่อนหรือหลังการตกน้ำ
เกิดขึ้นก่อนหรือหลังการเสียชีวิต

ว่าเป็นแผลแผลใหญ่กว่าที่อื่นหน่อยอะ
บอกว่าถูกมีดบาดหรือเปล่า

ไม่ใช่หางเสือไม่ใช่ฟินเรือไม่ใช่ใบพัด
ไม่ใช่กาบเรืออะไรทั้งสิ้นถูกมีดแทงหรือเปล่า
ยังไปเจอคราบเลือดด้วยซ้ำ
หรือมีเรืออีกลำนึงตามประกบแล้วมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณตังโมหรือเปล่า
คุณมงคลกิจเนี่ยอยู่แถวพระรามเจ็ด
ย้ำอีกครั้งนะฮะเดี๋ยวท่านจะเอ๊ะทำไมคุณมงคลกิจอะไรออกมาอะไรยังไง

เป็นคนพระรามเจ็ด ค่ะ นะเป็นหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยเป็นสสบัญชีรายชื่อ
แต่มาช่วยดูตั้งแต่ตอนคุณตังโมหายไปยังหาไม่เจอมาช่วยตามหงตามหา
เขาบอกเขาคนแถวนี้เขาเป็นสอสอเขานิ่งดูดายไม่ได้
ถึงแม้ว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาติงว่ามันใช่หน้าที่เหรอมันใช่หน้าที่ของคุณเหรอ
แต่ส สเต้บอก ว่าสสเต้บอกว่าก็เป็นหน้าที่ที่สสก็ต้องช่วยเหลือประชาชน สสเขตก็ไม่ใช่
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเขาก็เลยเดินหน้าหากล้องวงจรปิด
ทุกวันนี้ก็ยังหาอยู่ ใช่ทุกวัน
แม้จะยังไม่ได้เห็นอะไรชัดชัดก็ตาม ค่ะ
วันนี้สสเต้เลยไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่นนทบุรีฮะจุดที่เจอศพคุณตังโมครับ ค่ะ
นี่ไปทำพิธีนะฮะ นำเครื่อง เส้นไหว้ต่างนะครับ
บายสีไข่ต้มขนมจีนข้าวสวยแกงเขียวหวานจุดทูบหนึ่งดอก

ขอให้ช่วยในการหาหลักฐาน
สเต้มงคลกิจบอกว่าต้องการหลักฐานอีกสามอย่าง ตอนนี้ยังหาไม่เจอหนึ่งก็คือเสื้อคลุมสีขาว
ที่คุณแตงโมใส่ไปในวันนั้น มันหายไปไหน เอาถ้าจะติดอยู่ตามขอนไม้ใต้น้ำอะไรพวกนี้ อืม
มันก็น่าจะเจอบ้างหรือเปล่าแต่มันหายไปไหน กระเป๋า ของคุณแตงโม ค่ะ
วันนั้นคุณแตงโมมีกระเป๋าไปด้วยนี่ใช่ไหมถ้าตามภาพถ่ายที่ร้านอาหารอะไรพวกเนี้ย
กระเป๋าตอนนี้อยู่ที่ไหนหรืออาจจะอยู่ที่ตำรวจหรืออยู่ที่เพื่อน

มีดนี่ฮะสสมงคลกิจบอกว่าต้องการเจอมีด
เพราะเชื่อว่าต้องมีการใช้มีดทำร้ายคุณแตงโมอะไรประมาณอย่างนั้น
สสมงคลกิจนะครับบอกว่าการมาทำพิธีไหว้ขอดวงวิญญาณคุณแตงโมให้ช่วยเปิดทางแล้วก็เจอหลักฐานต่างๆเนี่ย
เพราะหลังจากที่ลงพื้นที่หาหลักฐานมานานเกือบเดือน
ยอมรับว่าตอนนี้ หลายๆอย่างมันเริ่มตัน นะเริ่มหาหลักฐานเพิ่มไม่ได้
และหลักฐานที่มีอยู่ในมือตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดบนเรือเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ดังนั้นหลักฐานที่เหลือ จะมีกล้องวงจรปิดทั้งหมดตามเส้นทางที่เรือสปีดโบ๊ทลำนั้นแล่นผ่าน
เดี๋ยวยังไงจะไปตรวจจะไปหาเพิ่มอีกแน่นอน
ส่วนหลักฐานที่เป็นเสื้อคลุมคุณแตงโมกระเป๋าคุณแตงโม ถามตำรวจตำรวจบอกยังหาไม่เจอเหมือนกันนะ ค่ะ
ซึ่งส่วนตัวของคุณมงคลกิจ เชื่อว่าเป็นหลักฐานสำคัญแล้วก็มีอีกหนึ่งชิ้นด้วยที่จะนำไปสู่ความจริงได้นะ
นั่นก็คือมีดที่ต้องหา เพราะส่วนตัวเนี่ยสันนิษฐานว่าแผลที่ขาของคุณตังโมที่เป็นแผลใหญ่เนี่ยเกิดจากของมีคมซึ่งไม่ใช่ใบพัดเรืออย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องหามีดเล่มนี้ให้พบ
อย่างเช่นคนนี้ถูก ถูกยิงตายแต่ปรากฏว่าปืนไม่มีมันสั่งฟ้องไม่ได้นะ ถูกป่ะ มันต้องมีครบ
คุณมงคลกิจบอกว่าเตรียมนำภาพจากกล้องวงจรปิดที่มีอยู่ทั้งหมดนะฮะ
ส่งมอบให้กับทางโปรดิวเซอร์ยุงก็คือคุณพยุงศักดิ์เสริมสันติวานิชด้วยนะครับ
เพื่อให้ช่วยซูมช่วยขยายภาพในเรือในช่วงสะพานสังฮีทั้งขาไปและขากลับ
เพราะคุณมงคลกิจเชื่อว่าจนถึงตอนนี้คุณแตงโมต้องตกเรือก่อน ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาที
ตามเวลาที่ตำรวจเนี่ยสันนิษฐานเอาไว้อย่างแน่นอน
เพราะไปหากล้องในช่วงเวลานั้นมาแบบโอ้โหแทบทุกมุมและทุกช่วงเลย
ยังไม่เห็นช่วงคุณตังโมตกเรือเลย
ส่วนหลักฐานที่เป็นคราบเลือดที่เจอที่ประตูระบายน้ำจุดนึงเนี่ย
เตรียมส่งตรวจอีกครั้งที่โรงพยาบาลเอกชนในหนึ่งถึงสองวันนี้
เพื่อตรวจสอบว่าคราบเลือดที่เจอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่

คือวันนั้นที่คุณมงคลกิจไปหากล้องวงจรปิดแล้วไปที่ประตูระบายน้ำตรงเนี้ย

ค่ะแล้วสักพักก็อ้าวล้างคราบเลือดออกไปแล้ว
มีเจ้าหน้าที่มาล้างไปแล้วหลังจากที่แบบเดินเลยไปพักหนึ่ง
เจ้าหน้าที่บอกโอ้ยเขาคราบเลือดปลาดุก

คนมาตกมงตกปลาบางทีก็มาเนี่ยมาทงมาทุบแถวเนี้ย

นอกจากนี้นะครับยังบอกถึงคำร้องจำได้ไหมฮะ
ที่บอกส่งหนังสือไปขอดูภาพจากดาวเทียมจากนาซ่า
ตอนนี้นะครับทราบแล้วว่าดาวเทียมของนาซ่าภาพไม่ค่อยชัด

ค่ะ ดาวเทียมจะเคลื่อนที่ไงคะ

มันจะเคลื่อนที่นะจะเห็นแค่เป็นคนเป็นกลุ่ม
แต่ความพยายามไม่ลดละนะฮะคุณมงคลกิจบอกนะครับ
ได้ประสานขอดูภาพดาวเทียมจากบริษัทของเอกชนต่างประเทศ
ซึ่งจะมีอยู่สองบริษัทนะฮะ
ที่มีภาพชัดเจนกว่าของนาซ่า

แต่เท่าที่ตรวจสอบเนี่ยสสเต้บอก
แม่ค่าใช้จ่ายมันมี
คือกรณีการเสียชีวิตของคุณตังโมเนี่ยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมติดตามตั้งแต่ต้นจนถึงเวลานี้เนี่ยนะคะ
ก็จะมีชุดความคิดแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลัก
กลุ่มหนึ่งเขามองว่าก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุนั่นแหละ
แต่เป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำอืมอีกกลุ่มนึงเขาก็มองว่า
ไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรม
อย่างพี่เต้พระรามเจ็ดเขาก็มองว่ามันไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุ
ส่วนอีกคนนึงที่เขาเคยออกมาเปิดประเด็นที่เขาบอกว่ามันไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุ
น่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมถึงขั้นมีคนระดับบิ๊กบิ๊กเกี่ยวข้องอยู่เบื้องหลังด้วย
นั่นก็คือนายสันทนประยูณรัฐอดีตนายตำรวจสันติบาล
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะก่อนหน้านี้เคยออกมาเปิดประเด็น
แต่พอเปิดประเด็นปุ๊บหายไปไหนละ เออหายเงียบไปหลายวันแล้ว
ไปเลยอะพอเงียบคนก็ยิ่งสงสัยว่าอ้าวเปิดประเด็นแล้วทำไมเงียบอะ
ถอดใจแล้วเหรอคะหรือยังไงคะหรือมีอะไรไปขัดขวาง
ไม่กล้าออกมาเปิดโปรงข้อมูลเพิ่มเติมคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามไปที่คุณสันทนะนะคะ ได้รับคำตอบว่า ครับ
ไม่ได้เงียบหายไปไหนยังรวบรวมหลักฐานอยู่แบบเงียบจากทุกช่องทางที่หาได้
ไม่อยากกระโตกกระตากให้ไก่ตื่นยืนยันไม่ได้ถอดใจ
มีกำลังใจเพิ่มขึ้นเมื่อสังคมมองว่าเขาคืออีกหนึ่งความหวังที่ช่วยถาม
หาความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม ทีนี้ทีมข่าวก็ถาม ว่า ครับ
ตกลงแล้วยังมั่นใจหรือเปล่าว่าการตกเรือของคุณแตงโมมันไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุ

อยู่คนเดียวตั้งแต่แรก จนว่าเรื่องนี้เป็นฆาตกรรม
ผมก็พูด ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เคย ไม่ได้เคยเห็นเลยว่าคดีมันจะไปในเรื่องของอุบัติเหตุมันยัง
ผมยังไม่เคยไม่เคยเชื่อเลยว่ามันจะเป็นไปได้
ผมก็ยังยืนยันผมถึงดำเนินการต่อเรื่องนี้
ซึ่งขณะนี้แน่นอนสำนวนเขาปิดไม่ได้หรอก
เพราะยังไงในสำนวนการสอบสวนแม้ว่าเขาจะยืนยันว่าการสอบสวนมีพยานหลักฐานเพียงว่าเป็นอุบัติเหตุก็จริง
แต่ตามใดผลนิติวิทยาศาสตร์ยังไม่ออกมานะ
เขาคงไปด่วนสรุปสำนวนคดีนี้ไม่ได้แน่
เพราะฉะนั้นยังไงเขาก็ต้องคอยผมก็คอย
แต่ขณะที่คอย ผมก็ดำเนินการในส่วนของผมอยู่
นี่ค่ะจนถึงวันนี้คุณสันทนาก็ยังคงยืนยันว่า ไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุ

ทีนี้ค่ะพอถามว่าแล้วตอนนี้คุณสันทนะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
มีหลักฐานข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ได้คำตอบมาว่ามีพยานบุคคลที่เข้ามาให้เบาะแสนะคะ
แต่ยังขอไม่เปิดเผยตอนนี้เพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับการคุ้มครอง
ผลชนสูตรทั้งสองรอบก็ยังติดใจสงสัยในเรื่องของบาดแผล
มั่นใจว่ามันมีพิรุธนะคะแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าเรือมีกี่ลำกันแน่
แล้วก็มองว่าคดีนี้ไม่ใช่มีแค่พยานที่อยู่บนเรือห้าคนเท่านั้น
น่าจะมีพยานคนอื่นอีกด้วย

ก็เขาบอกว่าตกน้ำเวลาสี่ทุ่มครึ่งถูกไหม

ไม่ใช่เขาร่องลอยเขาร่องเรือกันไปถึงไหน
จากปฐุมยันสะพานพระรามแปด
มันผ่านอะไรมากมายหลายสถานที่แล้วผมเองก็เลยระบุว่า
คดีไม่ได้มีเพียงห้าปาก บนเรือ ยังมีบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้อง
เรือเราก็ยังไม่ทราบทุกวันนี้ชัดเจนขนาดไหนว่าเรือมีลำเดียวใช่ไหม
แล้วลำที่เกิดเหตุไหมที่ส่งตรวจพิสูจน์ ก็ยังตอบไม่ได้อีก นะลำ
แล้วแต่มันเป็นข้อพิรุธ หลักนะ ซึ่งก็ไม่มีการชี้แจง
เนี่ยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณสันทนาจะไปยื่นหนังสือที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
ประเด็นเรื่องของพื้นที่ที่เกิดเหตุก็คือพื้นที่ที่คุณตังโมตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะคือจุด
ตกน้ำอะค่ะคุณสันทนะมองว่าจุดที่ห้าคนบนเรือบอก

อาจจะไม่ใช่แค่พื้นที่ของสพเมืองนนทบุรีก็ได้
มันต้องมองกว้างกว่านั้นเพราะมันอุ้ยล่องเรือไปสะพานพระรามแปด
ไปไหนไปไหนอย่างนี้มันก็อาจจะครอบคลุมหลายพื้นที่

เพราะบอกว่าตั้งแต่วันแรกมั้งคุณสันทนาบอกว่า
มีคนที่เขาอยู่ที่โรงแรมริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ที่รอคุณแตงโมอยู่อะไรประมาณอย่างนั้น

ทุกผู้ชมครับประเด็นเรื่องของบาดแผลเนี่ย
แน่นอนว่านำไปสู่ความเคลือบแคลงสงสัย

มันเกิดขึ้นแบบไหนอะไรยังไงกันแน่

พี่ชายของคุณแตงโมนะฮะ

ถ้าความยุติธรรมที่เราหวังไว้

ก็ขอให้เขาได้ตายตามกันไป
กับความยุติธรรมที่เราหวังไว้ทั้งหมด
กับทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับ
สาธุ นี่นะฮะ

ตามเรื่องของโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตกันหน่อยนะคะ ครับ
ก็เป็นเพียงสองคนที่ถูกแจ้งข้อหานะคะ

และเรื่องของการไม่มีใบอนุญาตขับเรือนะคะ

แล้วก็ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัย

ทีมข่าวของเราก็ตามความเคลื่อนไหว

ก็เป็นสาขาของวัดท่าไม้นั่นแหละ
มาที่นี่ตั้งแต่สิบหกมีนาคมแล้ว
บรรยากาศตั้งแต่เช้าก็มีพระ
มีคนที่ไปปฏิบัติธรรมก็ทำวัดกันตามปกติ
มีรถกระบะของวัดท่าไม้นำพระออกไปบินทบาท
ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมก็ปูเสือ

เพื่อร่วมกันทำบุญใส่บาทพระเก้ารูป

เมื่อตอนเช้าก็ไม่เห็นโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตนะคะ ทาง ครับ

ของคนที่ไปปฏิบัติธรรมค่ะ
ก็คือถ้าโยคีปอลโยคีโรเบิร์ตปฏิบัติธรรมด้วย

แต่ไม่เห็นเนี่ยไม่เห็นนะคะ

ก็บอกว่าโยคีปอลกับโยคีโรเบิร์ต
เขาปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดนะ
เขาอยู่ในโซนปฏิบัติธรรม
แต่งดการตามพระออกบินทบาท

พระผู้ดูแลก็เลยให้งด

ก็ให้ทำสมาธิปฏิบัติธรรมไปอยู่ด้านใน
ทีนี้ค่ะพลตำรวจรีกัญชนอินทรา
ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง

ทั้งชาวไทยชาวเมียนมาที่อยู่บริเวณตีนเขากระโจม
เขารวมตัวกันที่ด่านตรวจต้นไสตชดหนึ่ง
ซึ่งเป็นจุดสกัดคณะทุดงค่ะ
จำได้ใช่ไหมคะที่ทางเจ้าหน้าที่ต่อชะดอ

ตรงนี้มันเปิดปิดเป็นเวลาอะไรแบบนี้ค่ะ

ทีนี้ค่ะชาวบ้านก็ขอบคุณต่อชดที่ทำหน้าที่อย่างดี
เป็นกำลังใจในการทำงานของตชดที่ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
บนเขากระโจมมันเป็นชายแดนไม่ควรมีใครขึ้นไปในเวลากลางคืน
จะขึ้นจะลงก็ต้องเป็นเวลาตามที่เจ้าหน้าที่เขากำหนด
ผู้บังคับการตำรวจระเวนชายแดนภาคหนึ่งก็ขึ้นไปตรวจเส้นทางบนเขากระโจม
กำชับให้เข้มงวดค่ะเข้มงวดกวดขันการลักลอบข้ามแดน
ตามช่องทางธรรมชาติเขากระโจมเป็นเขตชายแดนน่ะนะคะ
ก็จะเข้าไปทางเมียนมาได้ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจรายอย่างเข้มงวด
ทีนี้ค่ะกรณีที่นายศรีสุวรรณจัญญาเลยค่ะ
ที่การสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทย
หนังสือร้องเรียนไปที่อธิบดีกรมธนารักษ์

ครอบครองที่ดินของธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
มีการขออนุญาตถูกต้องหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นตามแผนที่
ที่ติดไว้ที่หน้าสถานปฏิบัติธรรม
บอกว่ามีเนื้อที่เจ็ดสิบสามไร่
มีสิ่งปลูกสร้าง สามสิบสาม แห่ง
จากการตรวจสอบก็คือในพื้นที่อำเภอสวนพึ่ง
มีการยื่นขอตั้งที่พักสงฆ์ในพื้นที่ราชพัสดุ สามสิบห้า แห่ง
หนึ่งในนั้นก็มีรายชื่อของธรรมสถานวิโมกศิวาลัยรวมอยู่ด้วย

ปัจจุบันได้รับอนุญาตตั้งเป็นที่พักส่งแล้ว สิบสี่ แห่ง
ยังไม่ได้รับอนุญาต ยี่สิบเอ็ด แห่ง
ซึ่งธรรมสถานวิโมกศิวาลัย ยังไม่ได้รับอนุญาตนะคะ

ยังไม่ได้รับอนุญาตแต่ยื่นเรื่องไปแล้ว
ยื่นเรื่องขออนุญาตไปแต่ยังไม่ได้รับอนุญาต
แต่เขาก็ก่อทรงก่อสร้างอะไรเรียบร้อย

อันนี้ตามข้อมูลที่เจ้าหน้าที่เขาบอกมานะฮะ
อันนี้ทางเจ้าหน้าที่ต่อชะดอแล้วก็
ชาวบ้านที่เขาทำมาหากินหรือว่าทำมาค้าขายอยู่บนเขากระโจมนะ

ใช่เห็นข่าวที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ต่อชดไม่ให้เดินขึ้นไปอะค่ะ
จริงแล้วห้ามขึ้นไปตอนดึกเขาจะเปิดปิดเป็นเวลา

ชมความสวยงามของธรรมชาติที่เขากระโจมได้
คนเข้าใจผิดใช่ไหมนึกว่าไปไม่ได้เลย

ว่าเขาจะพาโยคีสองโยคีไปทุดงแล้วไปกลางดึก

คนก็ไปเข้าใจผิดว่าอ้าวเขาก็โชว์ไม่ให้ขึ้น

นี่ทางต่อชะดอเขาฝากชี้แจงมาด้วย
แล้วก็ชาวบ้านที่เขาจะมีร้านคงร้านค้าอะไรเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ย
ข้างบนเนี่ยเขาบอกโอ้โหคนเข้าใจผิดบางคนแบบจะมาจะมาไม่มาเลย

แต่ต้องระหว่างตีสี่ถึงสองทุ่มนะฮะ
ขึ้นเนี่ยตีสี่ไปแล้วถึงขึ้นไปได้
แล้วคุณลงมาเนี่ยต้องลงมาให้ทันก่อนถึงสองทุ่มด้วย
ใช่ค่ะแต่ภาพนี้ก็คือไปกันดึกแล้ว

หน้าที่เลยไม่ให้ขึ้นเพราะมันเกินสองทุ่มแล้ว
ก็คือไปออกรายการโทรทัศน์เป็นบันทึกเทปนะฮะ
ยังไม่ได้ออกอากาศยังไม่ได้ออนแอร์เป็นรายการเกี่ยวกับเรื่องผีผีอะไรประมาณอย่างนี้

แล้วก็เป็นเทปที่พูดถึงการเสียชีวิตของคุณตังโม
ที่สำคัญเหมือนกับเขามีการเชิญดวงวิญญาณอะไรกันอย่างนี้ด้วยมั้ง
ก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ
บอกว่าตอนที่ตัวเธอกับฮิปโปเพื่อนสนิทคุณแตงโมอีกคน
ตัดสินใจไปออกรายการนี้
เพราะตอนนั้นเกรงว่าคดีของแตงโม

กลัวว่าเพื่อนจะไม่ได้รับความยุติธรรม
แล้วส่วนตัวก็อาจจะขาดการไตรตรอง

หรือเรื่องเกี่ยวกับศาสนาที่แตงโมนับถือ

ก็ขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวคุณแอนนาบอก
กระแสดราม่าที่เกิดขึ้นอย่างหนักในช่วงเวลานี้เนี่ย
ล่าสุดทางทีมงานของรายการนั้น
แจ้งมายังคุณแอนนาแล้วว่า
ระงับการนำเสนอเทปนี้แล้ว

ความจริงรู้สึกสัปดาห์นี้แล้วมั้ง

จะไม่ออนแอร์คือเบรกเอาไว้งดไปอย่างไม่มีกำหนด
คุณแอนนายอมรับว่าหลังจากมีกระแสเรื่องนี้มาเนี่ย
ยังไม่ได้คุยกับคุณแม่คุณแตงโมเลย
ยังไม่ได้ทำความเข้าใจไปยังคุณแม่คุณตังโมเลย

เนื่องจากตอนนั้นที่มีดราม่าครั้งก่อน
รับว่าตัวเองก็เป็นต้นเหตุ

เรื่องให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนั้นนะ
ส่วนที่คุณแม่ไม่พอใจเนี่ย

แต่ก็ยังเคารพแล้วก็ให้เกียรติคุณแม่เหมือนเดิม
ส่วนเรื่องทางคดีคุณแอนนาบอกว่า
ก็ขอยืนยันตามคุณแม่คุณแตงโมก็แล้วกัน
ถ้าคุณแม่ของแตงโมเชื่อมั่นในตำรวจ
ตัวคุณแอนนากับเพื่อนก็เชื่อมั่นตามนั้น
แต่ถ้าวันไหนมีประเด็นไหนที่ยังสงสัย

ทักท้วงผ่านทางสื่อมวลชนก็ได้
เพราะว่าตัวเองก็ไม่รู้ไม่เห็นเหตุการณ์บนเรือทั้งหมด

เรื่องที่คุณแม่เปลี่ยนทนายความจากทนายกิจสนะเป็นทนายเดชา
ตัวคุณแอนนาบอกว่าก็เห็นใจทนายกิจสนะอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าทนายกิจสนะเองก็คงจะมีภาระส่วนตัวอะไรเยอะแยะ

หลังจากมาทำคดีนี้ก็เจอเจ้าหนี้รุมร้าว
เจอกระแสสังคมค่อนข้างรุนแรง
ส่วนทนายคนใหม่คือทนายเดชาคุณแอนนายอมรับว่า
เป็นทนายที่มีฝีมือมืออาชีพมาก
เชื่อว่าคดีของคุณตังโมเนี่ยจะออกมาดีอย่างแน่นอน

พี่ว่าทางด้านทนายเดชาใช่ไหมคะ
อันนั้นก็เชื่อมั่นนะคะว่าเขาน่าจะทำออกมาได้ดี
เพราะว่ามันก็เป็นถ้าเขาทำได้ดีประชาชนก็รอดูอยู่แล้วว่า คดีมันจะเป็นยังไงต่อไป เชื่อว่าเป็นคดีที่คนจับตามอง แม้กระทั่งนายกยังสั่งให้ทำให้โปร่งใสที่สุดก็คิดว่าน่าจะออก
ในรูปแบบที่ยุติธรรมกับเราที่สุดนะคะ ส่วนการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมนะครับคุณแอนนาบอกว่า
ตัวเธอกับเพื่อนตั้งใจไว้ตั้งนานแล้วนะครับ

รายการโทรทัศน์รายการนั้นได้เงินมาส่วนหนึ่ง
ก็จะนำเงินเนี่ยไปทำบุญ ก่อนหน้านี้ก็ซื้อโรงเย็นบริจาคไปแล้ว
ซื้อรถตู้มือสองนำมาดัดแปลงเป็นรถพยาบาล
บริจาคให้กู้ภัยไปหนึ่งคันค่ะนะฮะแล้วถ้าในอนาคต
มีเงินอะไรเพิ่มขึ้นก็จะทำบุญให้กับคุณแตงโมอีก
เพื่อท่านผู้ชมท่านไหนหรือว่าแฟนคลับคุณแตงโม
ขอยืนยันว่าในส่วนของครอบครัวและเพื่อนคุณแตงโม
ไม่มีการเปิดรับบริจาคอะไรทั้งสิ้นอย่างเด็ดขาดนะฮะ
เห็นใครเปิดรับบริจาคอะไรยังไงเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อ
ขณะที่คุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมนะฮะแฟนหนุ่มคุณแตงโมล่าสุดเนี่ย
น่าจะเดินอยู่กับเพื่อนที่ชายทะเล เห็นบอกตอนนั้นถ้าเสร็จงานคุณแตงโม
จะไปเกาะพงันใช่ไหมค่ะไม่แน่ใจว่าใช่ไม่ใช่อย่างไรนะฮะตรงนี้นะครับ
แล้วก็มีข่าวว่าตอนนี้เดี๋ยวพอสภาพจิตใจดีขึ้นเนี่ยจะกลับไปขายเสื้อผ้า
มีบัญชีเดียวนะฮะ ตอนนี้มีคนตามอยู่ล้านกว่านะครับ
บัญชีอื่นที่สร้างขึ้นมานะแล้วเกิดจะเปิดรับบริจาค
หรือว่าขอให้ช่วยซื้อของซื้อของอะไรหน่อยเนี่ย
ไม่ใช่นะครับบัญชีคุณเบิร์ตมีบัญชีเดียว
แล้วก็มีคนติดตามล้านกว่านะฮะดูตรงนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะขอพูดถึงคุณแม่ของคุณแตงโมนิดหนึ่งนะคะ

เมื่อช่วงต้นของรายการคุณภาคภูมิเล่าไปกรณีการเสวนาค่ะ
หัวข้อความเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรม
กรณีคดีคุณแตงโมนิดาจมน้ำเสียชีวิตนะนะ
ทนายเดชาก็ไปพูดทนายเดชาบอกขออนุญาตคุณแม่แล้ว พูดได้ใช่ไหมคะ อ่าใช่ ใช่ครับ
คุณแม่บอกว่าอนุญาตให้ทนายเดชาพูดได้แต่ทนายกฤษณะห้ามพูด
ห้ามพูดเรื่องคดีของคุณแตงโม
เอาก็เขาตอนนี้เขาไปเป็นที่ปรึกษาของหัวหน้าเต้แล้วไม่ใช่เหรอ
แม่บอกไม่อยากให้พูดคือคดีมันยังไม่สิ้นสุดเลย

แต่แม่ยังรักและเป็นห่วงทนายกฤษณะเหมือนเดิมนะ
ไปอยู่กับสสเต้แม่ก็มองว่าแหมทนายกฤษณะความรู้น้อยเกินไปหรือเปล่า
ที่จะมาว่าความคดีของคุณตังโม
ก็เลยให้ทนายเดชาทำคดีของคุณตังโมแต่เพียงผู้เดียวนะคะ
ส่วนค่าจ้างทนายกฤษณะคุณแม่บอกว่า
เอาจริงนะไม่ได้คุยกันเรื่องตัวเงินเลย
เพราะว่าทนายกฤษณะบอกแค่ว่าให้แม่เลี้ยงข้าวแค่นั้นเองอืม
ทนายเดชาที่จะมาว่าความเรื่องคดีน้องโม
ก็คือยกให้พี่เต้เลยใช่ไหมคะแม่ ยกเหรอ ตลกยกแล้วเขาจะรับได้ด้วยยกเลย ก็คือให้เขาช่วยท่านเต้ทำงาน อิสระเลยไม่มีพันธะอะไรกับคุณแม่แล้ว มีแต่ความรู้สึกที่ดีต่อ อ๋อก็ไม่
คือแม้ว่าจะไปอยู่กับพักไทยศรีวิรัยแล้ว
เป็นที่ปรึกษากฎหมายของหัวหน้าพัก
แต่คุณแม่คุณตังโมบอกแม่ก็อย่าพูดเลยดีกว่า

ก็ต้องรอฟังวัฒนายกิจสนะเขาจะว่ายังไงนะฮะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้แฟนคลับคุณแตงโมนะครับ
ไปยื่นหนังสือเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมนิดา
นี่นะฮะไปที่กระทรวงยุติธรรมนะครับ
คุณกัญลักษณ์อิติชัยมงคลนะครับ
เป็นตัวแทนกลุ่มคดีแตงโมต้องได้รับความยุติธรรม

ไปยื่นหนังสือต่อว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐเลขานุการรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรม เพื่อเรียกร้องขอความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม
นะฮะโดยยืนยันว่าจะเรียกร้องไปจนกว่าคดีเนี่ย
จะออกมาอย่างยุติธรรมนะ
กลุ่มแฟนคลับของคุณแตงโมเนี่ยยื่นร้องขอความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโมห้าข้อนะครับ
ต้องไม่บิดเบือนความจริงทุกกรณีเกี่ยวกับคดี
คุณแตงโมเป็นคนของประชาชนดังนั้นประชาชนต้องมีสิทธิ์เข้าถึงกระบวนการยุติธรรม
ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันไม่ละเว้นหรือเลือกปฏิบัติไม่ว่ารวยหรือว่าจน
ชาวเน็ตและคนที่รักแตงโมต้องมีสิทธิ์คิดวิเคราะห์คดี
ช่วยกันหาหลักฐานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพิสูจน์ข้อเท็จจริง โดยต้องไม่ไปฟ้องร้อง
ไม่ไปดำเนินคดีกับพลเมืองดีที่ให้ข้อมูล นี่นะฮะแล้วก็ข้อห้าไม่ต้องการให้ผู้มีอิทธิพลใช้อำนาจอยู่เหนือกฎหมายอย่างไม่เป็นธรรม ค่ะ
ขณะที่ทางว่าที่ร้อยตรีธนกฤษบอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุทิน ก็ได้เรียกเข้าไป
ชนทุกคนไม่ว่าจะรวยจะจน
ส่วนคดีของคุณแตงโมก็ได้แจ้งไปยังกลุ่มแฟนคลับ

ว่าตอนนี้กำลังรอผลชนะสูตรอย่างเป็นทางการจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ว่าอีกสักสองสัปดาห์น่าจะออกมา
ซึ่งกระทรวงยุติธรรมจะดำเนินการตามความต้องการของครอบครัวของผู้ตาย
ถ้ามีความคืบหน้าอะไรก็จะแจ้งต่อสังคมต่อไป
ส่วนการสืบสวนหาข้อเท็จจริงเป็นหน้าที่ทางคดีของตำรวจ
ขอให้มั่นใจว่าคดีนี้ไม่มีผู้มีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้อง
ส่วนการใช้สื่อออนไลน์ต่างมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า
คนที่ใช้สื่อออนไลน์เนี่ยทำความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์หรือเปล่า ถ้าเกิดผิดก็ต้องถูกดำเนินคดี อันนี้ทางกระทรวงยุติธรรมท่านบอกมานะฮะ ค่ะ